เราไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถวถนน
ย่านนวมินรามอินทราก่อน
ค่ะ นะครับมีคลิปคลิปหนึ่งครับ
ที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะครับเพราะว่า
มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
ลักษณะถืออีโต้จะไล่ฟันอีกคนหนึ่ง

เดี๋ยวไปดูคลิปก่อนนะครับ
เดี๋ยวมึงเจอบางยาย ไปเรียกมาไอ้ยา อะ
เนี่ยครับเอา

ไม่ครับ

ใครมึงดูมึงดู เอาสองคน
อ๋อ

เหอะ
ยามา

มีดดิ ไม่ มันไม่รู้จักว่ากลัวใคร

ใจเย็นเหรอ

ไม่รู้

แปดแปดแปด
นี่คือก็ทั้งสอง

มีดอิโต้ อ่า ก็

มีดอิโต้นะฮะซึ่ง

นะครับบอกว่าตัวเอง

ยนต์อะไรพวกเนี้ยค่ะพอ

รื่องรถจักรยานยนต์ แล้ว

ที่เคยมี การกระ

แล้วก็เป็นเหตุการณ์แบบ

ลุงเขาก็

เขาก็ไม่รู้ใช่ไหมพี่เขามาจากต่างต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
ก็จะแบบมีขี่แรงหน้าบ้านลุงบ้าง
แต่ว่าจะมีแรงมากสุดเลยอะ ครั้งหนึ่งพี่
ก็คือนานแล้วประมาณเกือบเกือบเกือบปีแล้วพี่ครึ่งปีได้ครับ
ก็มีครั้งนั้นแรงแรงรอบหนึ่งครับ
รับแต่งรถพอลูกค้ามาลองรถ
ก็ต้องทดลองไงว่าแต่งแล้วมัน ถูกใจหรือเปล่า เสียงมันดัง
ก็บอกลูกค้าให้ไปลองนู่นถนนใหญ่
แต่บางทีลูกค้าไม่ถึงถนนใหญ่ค่ะหน้าบ้านลุงฮะอ่า

นั่นน่ะสิเนี่ยทีมข่าวของเราก็เลยอยากจะคุยให้ครบทุกด้านนะคะ
คุยกับผู้ชายเจ้าของคลิปไปแล้วก็เลยตามไปคุยกับคุณลุงด้วย
ตามไปถึงบ้านค่ะแต่ไม่เจอไปเจอญาติ
ญาติบอกว่าลุงไม่อยู่บ้าน ก็เลยถามไปว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณลุง
คุณป้าที่อยู่ในบ้านบอกแบบนี้นะคะบอกว่าตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทีมข่าวของเราก็เลยถามอีกว่าอ้าวแล้วผู้ชายที่มีเรื่องกับคุณลุงเนี่ย
เคยมาสร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับที่บ้านหรือเปล่า
เคยมาเบิ้ลรถหน้าบ้านหรือเปล่า คุณป้าที่อยู่บ้านก็บอกว่าครับ
ถ้าเป็นคนดีจริงก็คงไม่มาเบิ้ลรถเสียงดังหน้าบ้านคนอื่นแทบทุกคืนหรอก
พูดแบบนี้ ใช่มาสร้างความเดือดร้อน แต่อันนี้บอกทุกคืนใช่ไหม
บอกนานนานครั้ง ใช่คุณป้าบอกทุกคืนแล้วคุณป้าบอกว่ามาสร้างความเดือดร้อน
บกวนเพื่อนบ้านเป็นประจำโอ้โหก็คือเหมือนกับบ่อยอะค่ะ
ก็คุณป้าเลยบอกว่าขอบอกแค่นี้แหละไม่กล้าพูดอะไรเยอะ
อยู่บ้านลำพังกลัวเพราะอยู่กันแต่คนแก่ทั้งนั้นนะคะ
นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคนที่เขาเห็นเหตุการณ์
ไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คนเห็นเหตุการณ์คนนี้นะคะ
บอกว่า ก่อนเกิดเหตุการณ์ในคลิปเนี่ย
คุณลุงถือมีดกำลังจะจอดรถเพื่อข้ามถนนไปอีกฝั่ง
แต่ระหว่างที่จะข้ามถนนนะคะคุณลุงเห็นผู้ชายเจ้าของคลิป
แล้วก็กวักมือเรียกผู้ชายคนนี้ให้มาคุยด้วย
แต่คุยกันได้แป๊บเดียวก็ทะเลาะกันเลยค่ะ
ปกติคุณลุงก็เป็นคนที่ขี้โมโหอยู่แล้ว
ครั้งนี้เหมือนกับว่าคุณลุงก็ถูกยั่วโมโหจากผู้ชายคนที่อยู่ในคลิปด้วย
ก็เลยยิ่งทำให้โอ้โหมันบานปลายกันเข้าไปใหญ่
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าส่วนตัวนะ
ความเห็นส่วนตัวเชื่อว่าลุงไม่น่าจะตั้งใจทำร้ายหรอก
เพียงแต่ว่าหงุดหงิดที่ผู้ชายคนนี้ยั่วโมโหอะค่ะ ครับ ผู้ชายคุณลุงนั้นใช่ไหมอ๋อใช่ใช่คนคนขี้โมโห คนขี้โมโห ผม
ผมดูเหตุการณ์แล้วถ้าเป็นมวยก็เหมือนกับว่าผมดูแล้ว เด็กน้องคนนี้ก็เก่งนะก็ได้เปรียบ
ยั่วให้แกถือมีดแล้วแกก็ถ่ายรูปตลอดเวลาเลย
ผมยังนึกเลยโอ้ถ้าเป็นมวยถ้าเป็นมวยลุงก็เสียเปรียบแล้วตอนนี้
หลังจากที่เขาแจ้งความ ตำรวจมาที่ที่บ้านเขาแถวนั้นในซอยนะ
เขาก็บอกว่าอ๋อไปมาตกที่ไหนได้ไปเจอเป็นลูกของ ดาบตำรวจอะไรที่ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เป็นคนในซอยนี่เอง แล้วเขาก็รู้ว่าอ๋อไอ้พวกนี้เองที่ขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งหน้าบ้าน
แล้วตอนหลังเขาก็ไปบึ้นมอไซค์อยู่หน้าบ้านนะหลังเกิดเหตุ
ไปยั่วเขาทางนู้นก็โมโหเลยทีนี้
อันนี้คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกนะ
ส่วนถ้าดูจากคลิปฟังจากคลิปแล้วท่านก็คงจะพอพิจารณาได้แหละ
ว่าคำพูดของแต่ละฝ่ายเป็นอย่างไรกันนะครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ ชายหนุ่มวัยรุ่นเจ้าของคลิปนะครับ
ได้นำคลิปไปแจ้งความที่สอนอบึงกลุ่มนะฮะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าตามขั้นตอนก็ต้องเรียกทั้งสองฝ่ายเข้ามาพูดคุยเจรจากลายเกลี่ยกันก่อน
ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นจะสามารถตกลงกันได้ด้วยดีหรือไม่อย่างไรก็ คงต้องรอฟังกันดู อืมนะคะ
แต่จะว่าไปก็นะ อย่างเรื่องของรถรถเบิ้ลเครื่องเสียงดังอันนี้มันก็
มันก็รบกวนแหละถ้าเกิดแบบเกิดขึ้นบ่อยเบิ้ลกันบ่อยอะไรแบบนี้